เราก็มีข่าวการเมืองนะพี่ เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม ค่ะ
แล้วก็คนอยากรู้คือนับตั้งแต่เราเลือกตั้งมา
ผ่านมาจนวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสี่มิถุนายน ค่ะ
แน่นอนแหละว่าพักรวมไทยสร้างชาติ
ของพลเอกประยุจันทร์โอชาเนี่ยก็ ครับ

แต่เราเคยได้ยินท่านพูดหรือยังว่า
ท่านยอมรับความพ่ายแพ้นะ คือตามมารยาทของต่างประเทศนะ เวลามีการเลือกตั้งอะยังสิ อ่า
พรรคที่แพ้เขาก็จะแสดงความยินดีกับพรรคที่ชนะ ค่ะ
แต่หลังจากที่คุณรังสิมันโรมว่าที่สสพรรคก้าวไกลออกมาเรียกร้องว่า
ผลเอกประยุทธ์แสดงสปริตหน่อย
ยอมรับความพ่ายแพ้แล้วก็เก็บข้าวเก็บของออกจากทำเนียบออกมาเดี๋ยวนี้ ลองฟังตอนนั้นหน่อยครับ เรายังไม่ได้เห็นนะครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของรัฐบาลชุดที่แล้ว ที่
จะต้องมีการ เก็บข้าวของนะครับออกจาก ที่ทำงาน ส่งมอบงานนะครับเตรียมความพร้อมในเรื่องของการส่งมอบงานเพื่อให้กับรัฐบาลใหม่ที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะครับ
เราก็เห็นท่าทีของพลเอกประยุทธ์ที่ผมคิดว่ามันมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้
นั่นก็คือการหวังส้มหล่น จากรัฐบาล ของพรรคก้าวไกล

แถลงเมื่อหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาที่พรรคก้าวไกล
เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์เก็บของออกจากธรรมเนียบ
รวมไปถึงคอรมอทั้งหมดให้ออกจากที่ทำงานแล้วส่งมอบงานให้กับคณะทำงานของพรรคก้าวไกล
ไม่ใช่มานั่งรอส้มหล่นแล้วฝันว่าจะกลับมาได้อีกแบบนี้ครับ

จนกระทั่งเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะ

สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
นักข่าวก็เลยถามถามว่าท่านนายก
ที่คุณรังสิมันโรมว่าที่สสพรรคก้าวไกลเนี่ย

พลเอกประยุทธ์ตอบว่าแบบนี้ครับ

คนที่พูดก็อาจจะไม่ได้เข้าใจอะไรมั้ง
เออแล้วก็ท่านยังเป็นห่วงบ้านเมืองทุกวัน
ต้องทำงานให้ประเทศปลอดภัยแข็งแรงขึ้นนะตอนนี้

แล้วก็เป็นคอรมอรักษาการด้วยนะครับ
ยังไม่จบแค่นั้นครับนักข่าวก็ถามย้ำอีกว่า
มองแบบนี้มันเป็นการกดดันที่มันทำได้หรือเปล่า
พลเอกประยุทธ์ก็ตอบว่าไปคิดเอาเองแล้วกัน
อืมนี่แหละฮะ คุณผู้ชมเขา